มาดูที่เรื่องใกล้ตัวประชาชนเรื่องของการใช้สิทธิ์บัตรทอง

แล้วคุณต้องย้ายสิทธิ์ไปโรงพยาบาลที่ไม่ได้ถูกยกเลิก
จะต้องมีวิธีการอย่างไรนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก
ถูกต้องค่ะเพราะว่าที่ทั้งโรงพยาบาล
แล้วก็คลินิกที่ถูกยกเลิกคือหกสิบสี่แห่ง
ดังนั้นคุณผู้ชมคะพาไปดูอันนี้เป็นตัวอย่างในเขตราชบุรณะ
ประชาชนเขาก็จะไปลงทะเบียนขอย้ายสิทธิ์
แล้วดูบรรยากาศตั้งแต่เช้าสิคุณสืบสกุล
คือมารอกันตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น
เพราะว่าเขาแจกบัตรคิววันหนึ่งสามร้อยคิว
แล้วบางคนที่มาต่อคิวเนี่ยนะเขาบอกว่าโอ๊ย
มาเนี่ยเป็นรอบที่สองรอบที่สามแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการให้ตอนฟ้าสางแล้ว

รอกันโอ้โหหลายชั่วโมงเหมือนกันนะฮะ
ใช่คือเขาแจกวันหนึ่งสามร้อยคิว
เอาใครมาก่อนก็ต้องรอจนกว่าจะถึงเวลาทำการนี่
ถอดรองเท้าจองคิวเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ถาม
ชาวบ้านที่อยู่แถวย่านบางประกอบนี่แหละค่ะ
เขาก็บอกว่าโอ๊ยเนี่ยนะมารับบัตรคิวตั้งแต่ตีห้า๓๐
เดินทางมารอรับบัตรคิวสองรอบ
แต่ว่าไม่ได้เลยเพราะคิวมันเต็ม
วันหนึ่งเนี่ยเขาแจกสามร้อยคิว
มันไม่พอกับประชาชนที่ถูกตัดสิทธิ์ไงคะ
ทีนี้ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ลงออนไลน์
เขาบอกว่าการลงออนไลน์เนี่ยบางทีฉันก็ตาไม่ค่อยจะดีเนาะ
ลูกหลานไม่ได้ช่วยดูไม่ได้ช่วยกรอกให้

คือบางคนผู้เท่าผู้แก่ก็บอกโอ้โหกรอกยากในออนไลน์
ใช่ค่ะแล้วเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชบุรณะ
เขาก็บอกว่าเป็นการดำเนินการของเจ้าหน้าที่สปสช.
สำนักงานเขตเป็นแค่ผู้ที่ให้ใช้สถานที่ในการรับเรื่องเท่านั้น
แล้วคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านนายแพทย์ศักดิ์ชัย
กาญจนวัฒนาเลขาธิการ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.

อันนี้ต้องฟังให้ดีนะถึงหลักการและเหตุผล
ในการที่มีการยกเลิกใช้สิทธิ์บัตรทอง
ใช่ค่ะก็คือทางสปสชบอกยกเลิกสัญญาการให้บริการสาธารณสุข
ของคลินิกชุมชนอบอุ่นโรงพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ที่ทำผิดสัญญาเอาง่ายคนที่มีการทุจริต
ในการเบิกจ่ายเงินกองทุนบัตรทอง หกสิบสี่ แห่ง
เช่นประชาชนถูกสวมสิทธิ์
หรือว่าประชาชนไม่ได้เข้ารับการรักษาจริง
แต่ว่าโรงพยาบาลหรือคลินิกเหล่านั้น
มีการเบิกเงินจากสปสชเป็นการเบิกเงินรายหัวให้คุณ
ใช่ เออเขาตรวจพบแบบนี้เขาก็เลยอ้าว
ตัดสิทธิ์โรงพยาบาลและคลินิกเหล่านั้นซะเลย หกสิบสี่ แห่ง
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีผลตั้งแต่สิบแปดกันยาที่ผ่านมา
ก็ทำให้ประชาชนที่เขามีสิทธิ์บัตรทอง
คลินิกชุมชนอบอุ่นแล้วก็โรงพยาบาลทั้งหกสิบสี่แห่ง
ในพื้นที่กรุงเทพได้รับผลกระทบประมาณ แปดแสนราย

ใช่แล้วเขาก็มีกลุ่มที่เขาต้องประสานอย่างเร่งด่วนด้วยไงคุณ
อย่างกลุ่มที่เข้ารับบริการในคลินิกชุมชนอบอุ่น
ซึ่งมันก็จะมีคิวพวกรอผ่าตัดล่วงหน้าแบบนี้
หรือว่ากลุ่มที่ยังรักษาตัวเป็นคนไข้ในโรงพยาบาล
รวมถึงกลุ่มหญิงตั้งคันอายุคันสามสิบสองสัปดาห์ใกล้คลอดแบบนี้
คือตอนนี้ถ้าถูกตัดสิทธิ์จากโรงพยาบาลหรือคลินิก
ที่เขาถูกยกเลิกเนี่ยทีนี้มันเป็นช่วงรอยต่อ
ถ้าประชาชนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองนะฮะ
ไม่ไปย้ายโรงพยาบาล
มันจะเป็นช่องว่างทำให้ไม่ได้รับการรักษาดูแล
ใช่อย่างคนที่ต้องฟอกไตต่อเนื่องแบบนี้

ซึ่งทางสปสชย้ำบอกว่า
บัตรทอง สามสิบ บาทของประชาชนกลุ่มนี้

แต่ว่าการยกเลิกสัญญามันเกิดขึ้น

ต่างจังหวัดไม่ได้รับผลกระทบนะคะ
ส่วนกลุ่มที่เคยใช้บริการในคลินิก
หรือว่าในโรงพยาบาลที่ถูกยกเลิกสิทธิ์เนี่ย
สามารถเข้ารับบริการต่อเนื่องได้
หน่วยบริการทั้งโรงพยาบาลของรัฐ

ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือว่าศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้าน

ส่วนค่าใช้จ่ายมันก็เป็นไปตามสิทธิ์เดิม

อันนี้ก็ต้องเอาให้แน่ใจเอาให้ชัวร์นะ
เพราะว่าโรงพยาบาลต่างที่ถูกย้ายสิทธิ์มา
เขาจะไปเบิกจากสปสชหรือว่าเบิกจากรัฐได้
ถูกต้องไหมอันนั้นเป็นระบบภายในของเขา
ถูกต้องส่วนผู้ป่วยที่ยังนอนรักษาตัว

แต่ว่ายังเขาเรียกว่าอะไรยังไม่สิ้นสุดแผนการรักษา
ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะใช้สิทธิ์นอนรักษาต่อเนื่องได้

แล้วสำหรับผู้ป่วยที่มีนัดผ่าตัด
หรือว่าจะแอดมิตรเป็นผู้ป่วยตั้งแต่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา
กับโรงพยาบาลที่ถูกบอกยกเลิกสิทธิ์เนี่ย
อันนี้ก็สามารถแจ้งชื่อวันนัดผ่าตัด
แล้วก็แจ้งเบอร์โทรศัพท์มาได้
ให้เบอร์สายด่วนสปสชไว้หนึ่งสามสามศูนย์นะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดต่อได้
คือเขาบอกว่าตอนนี้เตรียมเอาไว้ หกสิบ คู่สายเอาไว้รองรับแล้ว

แล้วก็อันเดอร์สกอร์หรือว่าขีดล่างเนี่ยเลขสอง

สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
แล้วก็ย้ำสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกทีหนึ่งนะฮะ
ก็เป็นช่วงที่ประชาชนอาจจะยุ่งยากสักนิดหนึ่งตอนนี้
แต่ว่าโอ้โหจำนวนที่ครอบคลุมถึงแปดแสนคนก็เยอะนะฮะ